ว่าคนที่ไปดักอยู่ตรงกลางถนนเป็นใครและถืออาวุธอยู่ด้วย
คือเมายาเมาเหล้าหรือว่าเมาอะไร

เอาไม้ฟาดหน้ารถคุณผู้ชมคุณดูภาพเลยค่ะ
ผู้ชายเสื้อสีแดงคนนี้เขาเป็นอะไร
ครับ เออ
เลย เออพี่

โอ้ขวัญมุกที่พลาดเยียบอะโอ้
โอ้โห รถกระบะตู้ทึบคันนี้

เร่งเครื่องเหยียบคันเร่งแบบมิดเลยนะคะคุณผู้ชม
เพราะอะไรผู้ชายเสื้อสีแดงคนนี้เขาดักคันน้ำเงินอยู่
หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วก็เลยถามไงว่า
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นอะไรเขาไม่ปกติใช่ไหม
ทำไมถือไม้ออกมายืนขวางถนนดักตีรถชาวบ้านแบบนี้
ตอนนี้คันน้ำเงินคือเป้าหมายของเขาเข้าไปยืนอยู่หน้ารถนะ
แล้วคุณป้าที่แอบถ่ายคลิปเนี่ยเขาก็ถ่ายแล้วพยายามซูมไปใช่ไหมคะ
แล้วเดี๋ยวดูจังหวะนะอันนี้ตอนดักอยู่หน้ารถ
ตอนที่ผู้ชายเสื้อสีแดงเขยิบมา
จะมาตรงฝั่งคนขับของรถคันน้ำเงินเนี้ยค่ะจังหวะตรงเนี้ย
คันข้างคันที่เป็นกระบะหลังคาสูง
เขาเห็นว่าตอนนี้เสื้อแดงกำลังโฟกัสคันน้ำเงินเขารีบเหยียบไปเลย

แต่รถคันสีน้ำเงินไม่มีจังหวะหนีเลย
ถูกต้อง ค่ะ ทำยังไง ดีคุณป้าที่ถ่ายก็พยายามตะโกนยุนะ
บอกว่าพี่จัดการเลยหมายถึงให้คนขับรถกระบะ

จะให้จัดการยังไงขับรถชนหรือยังไง
เพราะว่า เออคนคันน้ำเงินเนี่ยนะเขาก็บอกว่าขับต่อก็กลัวชน เราก็ไม่กล้านะ
จะรอแบบอดทนก็กลัวโดนตีไม่รู้ว่าจะยังไงดีนะคะ
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจริงมันยาวประมาณห้าสิบวินาทีนะคุณผู้ชม
ในเพจเจ๊ม้อยวีพลัสเนี่ยเขาเอามาโพสต์ไว้
หากมีอาการป่วยก็ควรพาไปรักษา
แล้วก็บอกว่า พิกัดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
อยู่ที่จังหวัดนครนครศรีธรรมราชใช่ไหมอันนี้
ทีนี้เขาบอกด้วยนะคะบอกว่าถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
คนที่ชนก็จะต้องรับผิดชอบทั้งที่เดินไปตีรถคนอื่น
ไม่ไหวแล้วถ้าเกิดว่าเมามา
แล้วก็มาอยู่กลางถนนมาตีหัวรถกันแบบนี้เนี่ย
เราต้องถอยรถมามาพึ่งบ้านข้างทาง

คือยังไงฝากหน่วยงานรัฐช่วยดูแลหน่อยนะคะ

อยู่ที่สุราธานีนะคะไม่ใช่นครนะ
อยู่ที่คีรีรัฐนิคมที่สุราธานี

เขาอยากแจ้งเจ้าหน้าที่เหลือเกินให้มาดูแลเรื่องนี้หน่อย
ไม่งั้นจะขับรถขับราตรงเส้นนี้มันกลัว
ใช่ค่ะนี่คนก็ไปแสดงความคิดเห็น
ถ้าเกิดว่าพลาดไปชนปั๊บเนี่ยก็จะกลายมาเป็นเรียกร้องกันอีก